ล่าไอ้เฮี่ยมทุบหัวลุงอำพลางศพริมถนน

เช้ามีคนไปเจอคุณลุงเป็นศพอยู่ริมถนน
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนที่ลุงทีม ลุงทีมหมั่นตะลุงอายุห้าสิบ ค่ะ
เอาจักรยานไปฝากเขาไว้ คือจะไปงานศพเอาจักรยานไปฝากไว้ที่ร้านร้านนี้ก่อน
คุณผู้ชมครับอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำ
คือไปซื้อข้าวสารในร้านค้าชุมชนด้วยนะฮะ
แล้วก็ฝากจักรยานไว้จะไปงานศพนะครับ
ในอีกหมู่บ้านหนึ่งช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ
มีชาวบ้านไปเจอศพลุงทีมฮะ
อยู่ริมถนนนี่นี่ที่เขาล้อมไว้เนี่ย
นะครับที่บ้านหลักชัยตะบนเขาดินเหนือ
สภาพศพนอนหงายสวมเสื้อแขนสั้นสีแดง
กางเกงขายาวสีน้ำเงินมีแผลชะกันที่ที่หัว
คือเหมือนถูกตีน่ะถูกตีด้วยของแข็ง
แล้วบนตัวท่านบนศพท่าน

แล้วก็มีกิ่งยูคาลิปตัสมาปิดทับอำพลางไว้อยู่ข้างศพด้วย
มีรองเท้าคู่หนึ่งคาดว่าจะเป็นของผู้ตายนี่แหละ
สันนิษฐานว่าในทีมน่าจะถูกคนร้าย
ทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วคนร้ายเนี่ย
เอากิ่งไม้มาปิดทับปิดทับปิดทับปิดทับนะครับ

ส่งไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝงแล้วก็ส่งศพไปผ่าพิสูจน์
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบุรีรำ
นายยังพึ่งสกุลชาวบ้านที่มาเจอศพคนแรกเล่าบอกว่า
เอ๊ะฉันไม่คุ้นนะไม่คุ้นกับผู้ตายนะ
นะครับก็ไม่คุ้นแหละเพราะอยู่คนละหมู่บ้านนะฮะ
แต่เคยเห็นผู้ตายเนี่ยมานั่งดื่มเหล้าอยู่นะ
ที่ร้านค้าในหมู่บ้านเนี่ยนะครับก่อนจะมาเจอเป็นศพเนี่ย
ก็เห็นผู้ตายไปร่วมงานศพคนในหมู่บ้านด้วย
ขณะที่ในแก่นโกนสำรานเจ้าเป็นญาติของเจ้าภาพงานศพ
เล่าบอกว่าเห็นผู้ตายมาร่วมงานศพอยู่นะ
คืนสุดท้ายนะจากนั้นก็มีการตั้งวงเล่นไฮโลกัน
แล้วสักพักในเดี่ยวในเดี่ยวอายุสักสามสิบสี่สิบได้
เป็นคนในในหมู่บ้านนะครับก็ตามมาคุยกับตัวลุงทีม
ประมาณว่าเหล้าเบียร์มึงอยากกินกูซื้อมาให้กินแล้วนะ
จะกวนอะไรอีกประมาณนี้ประมาณนี้เขาพูดกันประมาณนี้
แต่เขาก็บอกว่าก็ได้ยินประมาณนี้แต่ไม่ได้สนใจอะไร
ผ่านไปสักพักเขาก็เห็นในเดียวเนี่ยกลับมานะครับ
ขาข้างซ้ายเปื้อนเลือดเอาแล้วเอาแล้วนะครับจะเป็นเบาะแสหรือเปล่า
พอถามว่าไปทำอะไรมาก็ไม่เขาก็ในเดียวก็ไม่ได้ตอบ
กระทั่งรุ่งเช้ามานี่แหละครับรู้ข่าวว่ามีคนเจอศพในทีม

ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแส
เดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วยครับ